เรื่องราวของกีฬากันหน่อยนะครับ
จริงแล้วเรื่องนี้ก็อาจจะข้องเกี่ยวกับเรื่องของกีฬา
จะบอกว่าสักกี่เปอร์เซ็นต์เราบอกไม่ได้มันคาบเกี่ยวกันอยู่
ว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่ามันใช้ไม่ได้จริงเนี่ย
มันก็กระทบกับทีมชัยนาธนะครับ

ประเด็นมันเกิดขึ้นนะครับจากวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองนะครับ

ราม่าตัดน้ำตัดไฟสนามชัยนาธฮอนบิล

แต่ว่าพอไปเข้าแข่งขันกันมีคนเข้าไปเชียร์

คือประเด็นนะการแข่งขันเนี่ยมันแข่งขันได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ย

ว่าไปถามทางผู้ดูแลสนาม
เขาก็บอกว่ามีคำสั่งมานะครับ
จากผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชายนาฏ

นี่ก็เลยทำให้แฟนคลับนะคะของทีมชายนาฏก็ไม่พอใจนะคะ
แล้วก็กลัวว่าเหตุการณ์แบบนี้จะทำให้ชื่อเสียง
ของสโมสรเองรวมถึงจังหวัดเองเสียหาย ซึ่งนายภารดาอาสาสรรพกิจนะคะ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทที่ปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทอยู่ก็บอกว่าไม่ทราบเรื่อง
รับปากว่าจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อสอบสวนเรื่องนี้
ส่วนอีกหนึ่งท่านนะครับก็คือนางนิตยาพุกพ่วง
หลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชายนาฏ

เป็นผู้ออกคำสั่งให้ตัดน้ำตัดไฟสนามเขาพลองสเตดียม
ก็บอกว่าการขอใช้สนามเนี่ยถ้าตามกฎระเบียบ
ก็คือต้องไปยื่นเรื่องก่อนเจ็ดวันว่าจะใช้นะครับทำอะไร
แล้วก็การตัดสินใจก็จะกลับมาที่นายกว่า
จะให้ใช้ไม่ใช้อย่างไรแต่จริงแล้วเนี่ยไม่ใช่ประเด็นอยู่แล้ว

ว่าขาวพลองไม่ได้แค่เพิ่งจะเคยใช้ในปีนี้

ส่วนเรื่องของกฎระเบียบเนี่ย
มันจะมีอีกหนึ่งประเด็นคือว่าถ้ายื่นเรื่องมาปุ๊บเนี่ย
มันต้องมีจุดประสงค์ถ้ายื่นเรื่องว่าเปิดให้ประชาชนใช้นะครับก็จะไม่มีการ เก็บเงินให้ ใช้ฟรีแต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่ามีการขายบัตรเช่นอย่างชัยนาทเนี่ยขายบัตรของไทยลีก ค่ะ
ชมการแข่งขันได้รายได้ อันนี้ต้องมีรายจ่ายคืนมาให้กับทางภาครัฐนะครับ

ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันมีประเด็นตรงที่ว่า
สนามก็คือแข่งอย่างน้อยนะครับ
ก็คือหนึ่งเดือนก็มีสักสองครั้ง

ค่าน้ำค่าไฟมันก็พุ่งขึ้นไป

เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ สโมสร

เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเรามีโอกาสนะครับพูดคุยกับ
ทางคุณอนุชานาคาสัย

ครับครับ ครับครับ ครับสวัสดีครับพี่แฮงค์ครับ
สวัสดีครับ สองท่านครับผม ครับก็ อ่า
เวลานี้อาจจะพอชี้แจงได้นะครับ

ก็คือมันเป็นการรายการแข่งขัน
ชิงถ้วยมิลเคิลแกนหรืออะไรอย่างนี้

แต่ก็จะเป็นเด็กนักเรียนในขององค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งนั้น

ของโรงเรียนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเองเลยครับ
ที่ทำการแข่งขันก็เพลินแข่งขันกับทีม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณวันนั้น
เท่าที่ทราบก็เห็นแฟนบอลบอกว่า
หลังจากเลิกการแข่งขันหรือระหว่างการแข่งขันเนี่ย
มีทีมเยือนไปเข้าห้องน้ำบ้าง
ทีมตัวเองไปเข้าห้องน้ำบ้างแล้วก็
ไม่มีน้ำไม่มีไฟ
ก็เลยเป็นปัญหาเกิดเป็นประเด็นปัญหาขึ้นมา
เพราะว่าได้ทราบข่าวว่าทางแฟนบอลได้ยินทางทีมเยือน
ก็มีการบ่นไม่ทราบว่าบ่นว่าอะไรบ้าง
แต่ก็เกิดความรู้สึกไม่สบายใจ
เลยเป็นประเด็นปัญหามาถึงวันนี้ครับ
ครับอันนี้ผมถามต่อครับในกรณีเรื่องของที่บอกว่า
โอเคต้องถ้าเกิดว่าจะต้องทำงานกับทางภาครัฐ
คือเราต้องคุยราชการก็ต้องมีการยื่นเอกสารเจ็ดวัน

เรื่องนี้มีการยื่นเรื่องกันปกติใช่ไหมครับ
คือคือเราต้องบอกว่าสนามเขาพองสเตดียมเนี่ย
เราเริ่มเลยอันนี้เป็นสังคมส่วนรวมของวงการฟุตบอล
และเป็นสังคมส่วนรวมของประเทศของเรานะครับ
ในเรื่องของการใช้ในที่ประโยชน์สาธารณะนะครับ

ทีมฟุตบอลเนี่ยก่อนที่จะมีทีมฟุตบอลเนี่ย
มันก็ต้องมีสนาม นะครับครับ
ทั้งประเทศเนี่ยมีสนามอยู่ไม่กี่สนามที่เป็นของตัวเอง
มีเจ็ดสิบกว่าสโมสรนะครับ
ไม่รวมทีมสมัครเล่นอะไรอย่างนี้นะครับ
กว่าสโมสรมีอยู่หกสนามที่เป็นของเอกชน
นอกนั้นต้องบอกว่าเป็นของราชการทั้งหมด

ทีมฟุตบอลเกิดหลีกภูมิภาคนะครับขึ้น
ก็ยังไม่ถือว่าเป็นฟุตบอลอาชีพ

ตอนนั้นสนามเนี่ยมีแต่ปัก

มีแต่โคกกระสุนมีแต่

สโมสรก็เริ่มเข้าไปปรับปรุง

ทำให้พยายามดูแลสนาม
ให้มีย่าให้มีอะไรโดยที่เราก็ไม่มีเงิน
ที่ไปปรับปรุงเราก็พยายามใช้วิธีดูแล

ก็เริ่มตั้งแต่บัตรนั้นเป็นต้นมา

จน มีการ

ตอนนั้นก็ยังเป็นหลีกที่เดินกันตามปกติ

ที่กำลังจะเข้าสู่การ

แฟนบอลทั่วประเทศได้มีความสุข

ที่ฮือฮานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง

เพราะไม่มีใครมีสนามเป็นของตัวเองหรอกครับ
เรื่องของการยื่นเรื่องเนี่ยคือแสดงว่าเราทำตามปกติอยู่แล้วนะครับ

ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขาบอกว่า
มันมีค่าใช้จ่ายที่พุ่งสูงขึ้นไปเกินกว่าปกติ

ปกติการใช้ที่สาธารณะ
เราก็ไม่ทราบว่าใครมาใช้บ้างอย่างไร

ประชาชนปกติก็สามารถมาขอใช้ได้
ทีมโรงเรียนของอบจเองก็ใช้สนามนี้
ทีมเด็กนักเรียนของอบจเองก็ใช้สนามนี้

เด็กนักเรียนแทบต้องไปกราบอ้อนวอน
ให้มีมามีเด็กนักเรียนมาเรียน

เพราะว่ามีการทำทีมฟุตบอล
เด็กได้มีโอกาสที่จะมา เสริมทักษะทางด้านกีฬาด้วย
แล้วก็มีชื่อเสียงจากการที่มีทีมฟุตบอล
เพราะฉะนั้นปัจจุบันต้องคัดเด็กออก
ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จทางด้านการศึกษาอย่างยิ่ง

ผมต้องบอกว่าบางท่านนะครับ
ซึ่งผมจะกล่าวถึงอดีตนะครับ
ท่านท่านนี้ทำงานกับทีมมาโดยตลอดตั้งแต่เริ่มต้น
ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาทำนะครับที่มีปัญหา
ทำเป็นหัวแรงด้วยนะครับไม่ใช่

เป็นเรี่ยวแรงหลักตั้งแต่เป็นผอ.
ทำงานดูแลทีมเก็บถ้วยทุกอย่าง
จนทีมขึ้นมาเรื่อย

ถามว่าในฤดูการหน้า เออเอางี้ว่า
เพราะว่าเวลามันค่อนข้างจำกัดขณะสุดท้ายครับพี่แฮงค์

ไม่มีถึงครับเพราะว่าท่านรองนายกที่รักษาการ
เขาบอกว่าไปเป็นหน้าที่ของเขา

นะครับเพราะฉะนั้นใครจะมาสั่งปิดไม่ได้

ไม่ว่าเขาจะเป็นใครไม่ว่าจะเป็นทีมจังหวัดสิงห์มาขอใช้

เขาก็ต้องให้ใช้เพราะฉะนั้นไม่มีสิทธิ์ไปปิด อ่าโอเคงั้นสั้นๆเท่านี้นะครับสำหรับแฟน

แต่ว่าก็พอได้คำตอบว่า

ต้องเคลียร์กันให้ได้ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ

นั้นเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาความเข้าใจผิดเล็กน้อย
เรื่องของการสื่อสารเรื่องของการส่ง

ได้ไม่มีปัญหาใหญ่โตขึ้นในอนาคต